จากไฟเขียวเปลี่ยนเป็นเหลืองกำลังจะแดง

ปรากฏว่าฝั่งคนขับก็เร่งเครื่องให้ทัน

อีกฝั่งนึงน่ะกำลังจะเขียวแล้ว

สุดท้ายมาเจอกันกลางแยกเลยค่ะ
นี่แหละค่ะมาเจอกันกลางแยกเลย วงไฟให้คุณผู้ชมได้ดูด้วย
แดงแล้วใช่ไหม คือเนี่ยจังหวะเนี้ย เก๋งคันขาวเนี่ยไม่อยากติดไฟแดง
เดี๋ยวนานเดี๋ยวนานรออีกแบบโอ๊ยนาทีสองนาทีติดไฟแดงรอไม่ไหว
เหยียบคันเร่งเร่งเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็เป็นจังหวะกำลังจะออกตัวพอดีไง
มอเตอร์ไซค์ก็เร่งเครื่องแล้วก็ไปชนจนอุ้ยคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็กระเด็นไปฝั่งโน้นอะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะโอ้ยกลายเป็นอุบัติเหตุ
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยก็ต้องรีบไปช่วยเหลือคนเจ็บก่อนรถเก๋งน่ะ
ขับไปเสร็จแล้วปั๊บเห็นไหมตีไฟซ้ายเข้าจอดก่อนเลย
ทีนี้เฟซบุ๊กเฮียขับรถเนี่ยเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้เตือนเลย
คนใช้รถใช้ถนนต้องระวังนะ เคารพสัญญาณไฟจราจรด้วย อืม
คลิปนี้นะส่วนใหญ่ก็ไปตำหนิฝั่งคนขับรถเก๋งแหละว่าเอ้ย
ไฟแดงแล้วนี่ทำไมยังพยายามเร่งเครื่องออกไปล่ะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบนี้ยึดใบขับขี่เลยไหมล่ะ
ไม่ใช่แค่หักคะแนนบางคนก็บอกว่าอะ
ฝั่งมอเตอร์ไซค์ก็เหมือนกันพอไฟเขียวรีบออกตัว
แต่มันยังมีไงยังมีพวกที่แบบจะฝ่าจะฝ่า
ไม่อยากติดไฟแดงอะ เออยังแบบปิดท้ายมาอยู่
ดังนั้นก่อนที่ไฟเขียวเราจะออกตัวนับในใจเองอีกนิดนึงได้ไหม
สักสามวิแล้วก็ค่อยออกไป คือต่อให้เราเคารพกฎจราจรแล้ว
เคารพสัญญาณไฟเขียวไฟแดงแล้วแต่เราไม่รู้เลยว่าไอ้อีกฝั่งนึง
ใช่ค่ะ มันหยุดตามสัญญาณไฟหรือเปล่านะ